คุณยายกำลังฝึกใช้เสียงอยู่ค่ะ
เพราะว่าคุณยายมีเรื่องเกี่ยวกับคนใช้เสียงมาเล่าให้ฟังวันนี้
วันนี้เป็นเรื่องของคนใช้เสียงค่ะ

แต่ว่าเขาใช้เสียงมาก
เรื่องแรกเนี่ยขออนุญาตใช้สรรพนามว่ารู
เพราะบุคคลที่จะเอ่ยถึงท่านเป็นพระสงฆ์องค์เจ้านะคะ
ฉันได้จับไมค์ทีไรโอ้โหใส่สเต็ปดีเจเต็มที่เลยค่ะ

อย่าลืมโยมอย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมใส่บาตรด้วย
หลายคนมาบันทึกภาพแต่ไม่เคยพบเคยเห็นตั้งแต่เกิด
แต่เอ้ยมาไม่เห็นปลามานั่งเปิด เปิดเพลง เหมือน ดีเจเลย

นกกระ
สองมือล้วงกระเป๋าสองเท้าก้าวเข้ามาโยม

มีไม่ว่าจะเป็นพระอุปคุตพระศรีวลีพระสังกัจจายพระประจำวันเกิดบาทใบใหญ่
เล่นให้เคยฟังนะอย่าเล่นให้ครับ คุณยายชอบมากเลยค่ะ สองมือล้วงกระเป๋าสอง

หลวงพ่อเชิญชวนทุกคนมาทำบุญโอ๊ย
ไม่มีใครจะไม่ทำหรอกค่ะถ้าหลวงพ่อจะเชิญชวนกันสักขนาดนี้
ทีนี้มือล้วงแล้วล้วงแล้วล้วงเอาเงิน
อ้าวภาพนี้นะคะเขาถ่ายนะคะ
ติ๊กต๊อกนี่บอกว่าถ่ายมาจากที่เอ่อ
วัดหนองหอยเนาะจังหวัดสงขลาค่ะ
ช่วงนี้มีงานทำบุญชักพระ
หลายคนไปทำบุญแล้วก็เอออิ่มอกอิ่มใจ
กับดีเจรถบัมหน่อยนะคะเอาใครที่อยากจะไปดูหลวงพ่อหรือว่าอยากจะไปทำบุญโอ้ใช้คำว่าไปทำบุญดีกว่าเนาะจะไปดูหลวงพ่อไปดูทำไมเอาถ้าใครอยากไปทำบุญแล้วอยากจะแวะไปได้ยินเสียงหลวงพ่อสักนิดหนึ่งนี่ค่ะก็ไปได้ที่วัดหนองหอยจังหวัดสงขลาทำบุญเผื่อคุณยายด้วยนะคะ อะต่อไปค่ะบุคคลต่อไป ใช้เสียง
Advance มากกว่านี้อีกอะ advance มากกว่านี้ก็เพราะว่าเขาเป็นคนพากย์แข่งเรือ
หลายคนรู้อยู่แล้ว คนพากย์แข่งเรือได้เสียง
คุณยายทำไม่เหมือนหรอกค่ะไปดูของจริงดีกว่า
คะคุณยายใจจะขาดแทนค่ะโอ๊ยตายแล้
นี่แหละค่ะบุคคลที่ใช้เสียงได้อย่างยอดเยี่ยม
ก็ต้องดูแลอย่างยอดเยี่ยมด้วยนะคะ
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยแล้วก็ไปได้ภาพคนภาคเรือแข่งมาเนี่ยนะคะ
บรรยากาศคึกคักสนุกสนานเหมือนทุกปีเลยค่ะ

ไปไปไปไปไปเนี่ยจะบอกว่าคนจ้ำเรือเนี่ยคนพายเรือเนี่ยว่าไหวแล้ว

พยายามจะฟังอยู่นะ ฮะ มาแล้วมาแล้วมา เข้าเส้นชัย
แค่นี้แหละค่ะแต่ การที่พากย์แบบนี้จะต้องดูแลเสียงด้วยนะคะ
เดี๋ยวคุณยายให้ดูหน่อย ว่าเคล็ดลับการดูแลเสียงคืออะไร

มะนาว มะนาวกับเกลือใส่จานวางอยู่ข้างๆเลยนะคะ
พูดเสร็จปุ๊บบีบเลยพูดเสร็จปุ๊บบีบเข้าปากอย่างนี้เลย
อสงสัยจะได้ฝนจริงๆตอนแรกคุณหาก็ได้คือ
ก็ได้ยินมาแต่โบร่ำโบราณเขาบอกว่าเอามะนาวบีบใส่เกลือใส่คอเนี่ย
มันจะช่วยบำรุงเสียง ที่แสดงว่าเป็นเรื่องจริงแล้วล่ะค่ะ
สำหรับใครนะคะลูกหลานที่เป็นนักร้อง

คุณยายก็คงจะต้องใช้เหมือนกันเพราะว่าคุณยายเป็นนักร้อง

แต่เสียงไม่ค่อยดีไปหาไปหาอะไรมากินไปหามะนาวมาบีบใส่คอก่อนนะคะ
ไปแล้วค่ะ อย่าดาวข่าวอีหยังค่ะ
โดเรมีอาเสียงแหบเห็นบ่ล่ะ
อาเรมีฟาโซลาทีโด